มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่คลองหลวงปฐุมธานีนะคะ
หนุ่มขี้หึงพยายามตามง้ออดีตแฟน
ง้ออย่างไรก็ไม่สำเร็จก็เลยไปดักรออยู่ที่ด้านหน้าหอพักนะคะ
พอรถคันหนึ่งขับมาอ้าวนี่มันรถเพื่อนแฟนผมเนี่ย

ควักปืนออกมายิงยางรถของเขาแบนแบบนี้
แต่สรุปสุดท้ายแฟนตัวเองไม่ได้อยู่รถคันนี้นะคะ
มากับอีกคันที่ตามมาแล้วเป็นไปที่ตัวเองคาดเลย
เพราะเขามากับเพื่อนชายคนใหม่เจ็บหนักกว่าเดิมนะคะ
ก็เลยเข้าไปเอาตัวแฟนของตัวเองเนี่ย
ลักษณะก็คือการฉุดนั่นแหละฉุดขึ้นรถหลบหนีไปเลยนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นรถคันที่ถูกยิงก่อนนะคะ
ยิงด้วยอาวุธปืนแบนแฟบมาเลยนะคะ
หลังจากที่หนุ่มขี้หึงรายหนึ่งตามง้ออดีตแฟน
ด้วยการใช้ปืนไปยิงที่ล้อรถของเพื่อนอดีตแฟน
เพราะเข้าใจว่าแฟนตัวเองนั่งมาด้วย
สุดท้ายค่ะเหลือไปเห็นรถอีกคัน
แฟนเนี่ยนั่งมากับเพื่อนชายอีกคนนะคะโมโหที่สุดเลย
เข้าไปกระชากตัวไปทำร้ายร่างกาย
และฉุดอดีตแฟนตัวเองและเพื่อนรวมสองคนขึ้นรถหลบหนีไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวคลองหลวงปฐุมธานีบ่ายเมื่อวานนี้เองค่ะ
นายวิสุทธิอุดมสิริวินรถจักรยานยนต์แถวนั้น
เป็นคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะคะ
บอกว่าเมื่อวานเนี่ยตัวเองก็มาเข้าวินตามปกติแหละมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ของคนร้ายมาจอดรอแล้วก็สังเกตว่าไม่มีใครลงมาจากรถลักษณะเอ๊ะเหมือนจะรอใครสักคนรอแบบนั้นตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายสามค่ะคนร้ายเห็นรถคันสีขาวเมื่อสักครู่ที่ถูกยิงยางเนี่ยนะ
เป็นรถของนางสาวปะนิสราวนสิน
เป็นเพื่อนของอดีตแฟนตัวเองขับเข้ามา

กระจกให้ลงมาจากรถเพราะคิดว่าอดีตแฟนนั่งมาด้วย
แต่เขาไม่มีใครยอมลงมานะคะด้วยความโมโห
ใช้ปืนยิงไปที่ล้อหน้าหนึ่งนัดทันที
หลังจากนั้นค่ะมีรถเก๋งอีกคันขับมาในหอพักนะคะ
แล้วก็พบว่าอดีตแฟนของตัวเองที่ชื่อว่านางสาวนพมาศ

โมโหนักกว่าเดิมนะคะวิ่งเข้าไปทำร้ายก่อน

รถคันนี้ปุ๊บแล้วเขาก็ขี่มาประกบ
ประกบแล้วผู้หญิงคนที่ว่าจะมาขึ้นรถขี่หนี

แต่ผู้หญิงนี้เขาก็ไม่ลงมาแล้ว
ซึ่งมากับผู้ชายมีผู้หญิงผู้ชายลงมา
เขาเห็นว่าเป็นแฟนเขาเขาก็เลยวิ่งเข้าไปในคอนโด
เสร็จแล้วก็ไปทะเลาะกันในคอนโด
โดยการกระชากกระชากผมของผู้หญิงคนที่ว่าเขามาตามนะครับ

ข้อมูลที่ทีมข่าวไทยรัฐได้รับมาเพิ่มเติมนี้นะคะ
คนร้ายที่ก่อเหตุแบบนี้ไปเพราะว่า
อยากจะง้ออยากจะขอคืนดี
เพราะว่าทั้งสองเนี่ยเคยแต่งงานกันแล้วก็มีลูกกันมาแล้วนะคะ
แต่แฟนสาวเนี่ยยังไงก็บอกว่าไม่คืนดี
เพราะไม่อยากกลับไปมีชีวิตแบบเดิมอีก

ทุบตีอย่างแรงก่อนที่จะฉุดขึ้นรถไป
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรคลองหลวงบอกว่า
เป็นเรื่องราวของแฟนที่ติดตามง้อขอคืนดีแต่ไม่สำเร็จ
ก่อนที่คนร้ายจะฉุดแฟนสาวและเพื่อนหลบหนีไป
แต่ล่าสุดนะคะทราบว่าทั้งสองคนปลอดภัยแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวแล้วนะคะ
แต่ว่าตำรวจอย่างไรก็ตามจะต้องเร่งติดตามตัวคนร้าย
รายนี้เร่งด่วนเพราะการกระทำลักษณะนี้เป็นอันตรายนะคะ
โดยนัดหมายให้มาพบพนักงานสอบสวนภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
และหากไม่มาค่ะตำรวจจะขออำนาจสารออกไม้จับต่อไป
ส่วนตัวของผู้หญิงทั้งสองคนที่ถูกฉุดขึ้นรถไป
วันนี้ชุดสืบสวนก็ไปเฝ้าอยู่ที่หอพักให้นะคะ

แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบตัวทั้งสองคน
แต่อย่างใดสรุปแล้วตอนนี้ไม่พบทั้งคนที่ไปง้อ
ไม่พบทั้งคนที่ถูกง้อและไม่พบทั้งเพื่อน